ดูความคืบหน้าจากคดีเมื่อวานที่เราเล่าให้ฟังนะคะ
ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่

ที่บอกว่าเอาลูกไปแล้วก็พาลูกกลับดึกใช่ไหมคะ
ตอนนี้คือล่าสุดตำรวจเรียกสองคนมาไกลเกลี่ยกันแล้ว
สองชั่วโมงกว่านะคะกว่าจะคุยกันรู้เรื่องค่ะ

ที่มีสาวรุ่นพี่คนนึงไม่พอใจสาวรุ่นน้อง
พาลูกสาวของเธอไปเติมเงินมือถือแล้วกลับบ้านดึก
ก็นัดมาเคลียร์กันแล้วก็จิกหัวสาวรุ่นน้องเนี่ย
บลากลงมาจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตบทำร้ายค่ะ
กลายเป็นเรื่องกระฉ่อนโซเชียลไปเลย
เย็นเมื่อวานนี้ตำรวจโรงพักบัวใหญ่นครราชศรีมา
เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาให้ปากคำ
แล้วก็เจรจากลายเกลี่ยกันนานกว่าสองชั่วโมงเลยนะคะ
ฝ่ายสาวรุ่นพี่ที่เป็นคนตบเขาเนี่ยยอมรับผิด
แล้วก็พร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้

ญาติของฝ่ายสาวรุ่นน้องที่โดนตบเนี่ยไม่ยอม
บอกว่าอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะไม่อยากให้เป็นแบบอย่างเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดี
ซึ่งสาวรุ่นน้องเนี่ยอายุสิบเจ็ดปีนะ

จริงแล้วเนี่ยเธอก็สนิทกับรุ่นพี่คนนี้เป็นอย่างดีนะ
คือถ้ากลุ่มรุ่นพี่มาขอโทษเธอก็พร้อมให้อภัยแหละ
แต่ในเรื่องของคดีความมันก็ว่าไม่ได้ค่ะ
มันก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานที่มันเกิดขึ้น

แก้ไขปัญหาด้วยการใช้ความรุนแรงแบบนี้